สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้านะคะ

แต่นี่เลยมีของมาแจกคุณชุวิต

ในกรุงเทพที่สามารถไปกินได้

ไม่ได้กินหรอกได้ไปดูอย่างเดียวเพราะว่านาน
เขาบอกว่าเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะได้กินไอ้ไข่เจียวปูอะ

ไม่ได้กินง่ายนะจานละพันเนี่ย

วิธีการนะคุณผู้ชมเราบอกก่อนแจกนะคะ
ย้ำว่าแจกนะคะรายการเราแจกวิธีการง่ายมาก
คอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่เราพูดคุยกันนี่แหละครับ
คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจทีมงานก็จะแจกไปเลย
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ จนถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม

บาท มี มีมีอยู่ข้างหลังหนังสือเล่มนี้หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ หกร้อยห้าสิบ เลยเหรอ

อย่างที่ผมบอกทั้งการท่องเที่ยวทั้งยกระดับอาหาร

แล้วก็คนสนใจอาหารไทย
ก็นักท่องเที่ยวมาก็จะถามหานี่แหละ

แต่ว่าเป็นของระดับโลก
ไปต่างประเทศเนี่ยก็จะมีป้ายร้านอาหาร
ต้องไปกินร้านนี้ จะจองอะไรก็ใช้เวลานานนะ อืมอร่อยชัวร์
ให้ทางไทยรัฐในรายการตีแสกหน้าเอาไว้แจกนะฮะ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็แบบที่คุณมิ้นว่านะครับ

ตอนนี้กิจกรรมที่เป็นที่นิยม

ในจังหวัดอื่นก็ทำเหมือนกัน
ก็คือกรณีของลานเบียร์
คือผมอยากจะเล่าประวัติให้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะ
ร้านเบียร์เนี่ยคุณมิ้นคงไม่ทราบอีกนะครับ
เริ่มต้นมาจากลานเบียร์คลอสเตอร์
เขาจะบอกเลยว่าคลอสเตอร์เบียร์กาเดน

เพราะว่าทันชื่อทันชื่อคือรู้จักเบียร์ยี่ห้อคอส
เพราะว่าตอนเริ่มต้นมันเป็นตอนปี สองพันห้าร้อย
ที่เริ่มต้นคลอสเตอร์เบียร์กาเดน
ก็จะเป็นซุ้มนะซุ้มใหญ่เลยนะ

ก็จะมีลานจอดรถกว้าง
แล้วก็อยู่ไม่มีหลังคา
ก็จะมีซุ้มเบียร์ของคลอสเตอร์ไปตั้งตั้ง
แล้วก็มีไก่ย่างเอาไปขาย
มันก็เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดสำหรับประเทศไทยครับ

คือเบียร์ในยุคนี้ก็คงต้องยอมรับว่า
เข้าไปเน้นที่กลุ่มคนในระดับที่เป็นคนทำงาน
เป็นคนที่ในไม่อายุไม่มาก

เพราะว่าเบียร์เนี่ยอาจจะมีราคาที่ไม่แพง
ในต่างประเทศเนี่ยยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาหรือประเทศทางยุโรปเนี่ย
เบียร์เนี่ยน้ำเปล่านี่ถูกกว่าเบียร์
น้ำเปล่าขวดนึงหรือราคาเบียร์บางทีใกล้เคียงกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะดื่มเบียร์ในช่วงที่อากาศเย็นหรือแม้กระทั่งประเทศเยอรมนี นะ ประเทศเบียร์เลยไปเยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตเบียร์มาก แล้วก็จะมีแบบคล้าย ๆกับ อ่าเป็นวัฒนธรรม ค่ะ อ่าเยอรมนีนี่ประเทศเบียร์เลย
มีไส้กรอกมีอาหาร และมีการขายเบียร์แต่เบียร์ของเยอรมันนั้นจะมีแอลกอฮอล์ที่ต่ำกว่าของไทย ใช่ค่ะ
ทีนี้ปัญหาของเราเนี่ยก็พูดง่ายว่าทุกปีเนี่ยเวลาที่มีอากาศเย็นแบบนี้นะฮะ

ได้ข่าวว่าอากาศจะเย็นลงอีก หนึ่งถึงสอง องศา

เพราะฉะนั้นทางคนไทยก็ได้ชื่นชมกับอากาศเย็น
ทีนี้พออากาศเย็นเขาก็จะมีจัดลานเบียร์

คือหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะมีลานเบียร์เลยนะ
ครับก็คนที่อายุพอไม่มากนะฮะ
ก็จะใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสังสรรค์กัน

กินข้าวนั่งดื่มปาร์ตี้อัลดอร์อากาศเย็น
ทีนี้ก็มีปัญหากับทางสำนักงานควบคุม

ระบุไว้อยู่ค่อนข้างที่จะครอบคลุม

คุณมิ้นต้องเข้าใจท่านผู้ชมต้องเข้าใจว่า
กฎหมายเมืองไทยนี่ออกมาเป็นแสนแสนมาตรา
แต่ก็มีคนหลีกเลี่ยงมีคนตีความ

กรณีของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลก็เช่นกันครับ
มาตรานี้เป็นมาตราที่เป็นปัญหา
ซึ่งก็มีการอ้างกัน
มีอันว่าไม่ได้เป็นแบบที่ว่านี้

มาตราสามสิบสองก็ระบุไว้ว่า
ห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
หรือแสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูงให้ผู้อื่นดื่ม
โดยตรงหรือโดยอ้อม

การดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม
หรือการชักจูงหรือการอวดอ้างสรรพคุณ

ท่านที่อยู่ในกรุงเทพคงรู้จักลานเบียร์นี้ดี
อยู่ไม่ห่างอยู่ในพื้นที่สี่แยกราชประสงค์
ไม่ไกลจากพื้นที่ที่ผมไปพูดเมื่อวาน
คือศูนย์การค้าเฉลิมลาบที่ประตูน้ำ

ก็จะจัดเป็นกิจกรรมลานเบียร์นะฮะ

คือมันกลายเป็นธรรมเนียม
กลายเป็นวัฒนธรรมแล้วอุ้ยปลายปีก็ต้องจัดลานเบียร์
แต่ก่อนจัดมาก็ไม่มีปัญหานะ
ก็จนกระทั่งแล้วมีกฎหมายนะครับ
กฎหมายฉบับนี้เริ่มต้นเมื่อปี๒๕๖๒
การควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอลเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ประการแรกก็คือจำกัดอายุ
ว่าอายุเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
ประการที่สองก็จำกัดอีกถึงเรื่องของสถานที่
จะไปขายใกล้วัดใกล้โรงเรียนมหาวิทยาลัยปั๊มน้ำมัน
สถานที่ราชการอะไรต่างโรงพยาบาลเขาห้าม

เขามีปิดเวลาที่จะจำหน่าย
ทีนี้ก็ปรากฏว่าการตลาดเนี่ย

งบโฆษณางบการตลาดของบริษัทแอลกอ

เพราะว่าเมื่อไม่ได้โฆษณาเขาห้ามโฆษณานี่

เชิญชวนห้ามอวดอ้าง
งบโฆษณาของบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็จะมีปริมาณมหาศาลที่ เหลืออยู่ ค่ะ
วิธีการพวกนี้ก็จะใช้วิธีการซ่อนเร้น
ซ่อนเร้นก็ใช้วิธีการแอบแฝงในการประชาสัมพันธ์

ยกตัวอย่างเช่นคุณมิ้นครับ
ถ้าเกิดเป็นสาวเชียร์เบียร์เนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นประเทศอื่นมีนะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเดินทางมาก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ

พบว่าจะต้องเป็นสาวเชียร์เบียร์

เขาก็ดื่มมาเขาอยากดื่มก็ดื่ม

เบียร์เนี่ยหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย

สังคมตะวันตกเช่นการดื่มวาย

หรือการดื่มเหล้าบางชนิด

ก็กินกับไส้กรอกนะฮะเป็นวัฒนธรรม
ซึ่งไม่ได้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่โอ้โห
จะต้อง ควบคุมจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะผิดบาปร้ายแรง
ทีนี้ไอ้ประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นสังคมซึ่ง
อย่างที่บอกแล้วครับเป็นสังคมที่ต้องควบคุม
ก็จะมีการควบคุมแม้ว่าการควบคุมทั้งเวลา
อย่างที่ผมบอก ทั้งคนที่ดื่มทั้งคนอะไรต่างเหล่านี้ ค่ะ
ก็ยังมีคนที่เป็นศรีถนนชัยแล้วครับ
ก็ออกอย่างนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้
วิธีการก็คือลานเบียร์เนี่ย
ก็คือส่วนหนึ่งที่มีการถกเถียงกันโดยตลอด

ทำได้ไม่ได้นะร้านเบียร์เนี่ย

ผู้ค้าเบียร์กับคนที่มากิน
นะเพราะว่ามีทั้งอะไรอะดนตรี

ลานเบียร์นี้มันผิดไม่ผิด
และก็เคยมีดีกาเกี่ยวข้องกับพวกนี้ไหม

พักกันสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาติดตามกันค่ะ
ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า เชื่อว่าหลายคนก็หวั่นๆกันอยู่เหมือนกันนะ
เพราะว่าลานเบียร์เนี่ยนับเป็นกิจกรรมที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยกัน

ลานเบียร์เข้าข่ายผิด กฎหมายโฆษณา แอลกอฮอล์หรือเปล่าเนี่ย อืมอืม

คือสังคมเนี่ยไทยเราจะบางเรื่องเนี่ยจะไม่ชัดเจนนะฮะ
คือเอาไว้เถียงกันมันออกเทา
คือมีไว้มีไว้ปรณีประนอมกันเหรอคะ
เทาตลอดคือที่คุณมิ้นพูดเนี่ย
เราก็จะเห็นว่าสัญลักษณ์ของลานเบียร์เนี่ย
ถ้าพูดตรงเนี่ยมันคือพื้นที่ลานเบียร์ที่ราชประสงค์

เรียกว่าเป็นตรงนั้นเป็นจุดไฮไลท์เลย

มีกิจกรรมมีดนตรี

ก็มีป้ายเป้ยขึ้นเลย
โลโก้ นะ วันก่อนเนี่ยท่านนายแพทย์นิพนธ์เนี่ยนะ โลโก้ชัด
ชินานนเวศ ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็เข้าไปตรวจตราพร้อมกับตำรวจสนปทุมวัน
ไปตรวจในสถานที่ลานเบียร์ที่ราชประสงค์ที่ว่าเนี่ยแหละครับ
เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าต้อนรับเทศกาลปีใหม่
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ ปีที่แล้วจัดไหม

เพราะปีที่แล้วมี พระราชพิธีมีการไว้อะไรนะก็เลยงดจัด มีพระราชพิธี
ทีนี้ของงดจัดเนี่ย พวกบริษัทแอลกอฮอลนี่ก็รู้สึกว่าปากคอแห้ง
เพราะว่ายอดขายลดลงเพราะว่าเนื่องจากยอดขายแอลกอฮอลลดลง
เนื่องจากสถานบริการต่างเนี่ยก็ปิดด้วย
ที่แล้วก็ปิดด้วย มีปัญหาในเรื่องยอดขายปีนี้ก็เลยไม่ได้
ปีนี้ก็คือเป็นยังไงเป็นกันจัดใจโต
จัดกันจนกระทั่งเรียกว่าเป็นประเด็นอีก
พอทางผู้อำนวยการคือในแพทย์นิพนธ์เนี่ยผู้อำนวยการควบคุมก็ไปตรวจ
เราก็ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ในวันที่สิบเย็นคือเย็นสิบสี่
แล้วก็พบว่ามันมีการกระทำความผิดใน
ที่เกี่ยวข้องกับพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในมาตรา สามสิบสอง
คือเป็นคล้ายๆสื่อสารการตลาด
ที่จัดกิจกรรมแล้วทำให้สื่อเรื่องการการโฆษณาว่า
อันนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ยี่ห้อนี้เครื่องดื่มยี่ห้อนี้อะไรต่างๆซึ่ง
ซึ่งเข้าข่ายในนิยามของเรื่องการโฆษณา

เพราะว่ามันมีทั้งตาสัญลักษณ์ที่เป็นตาสัญลักษณ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้น
พร้อมทั้งขายผลิตภัณฑ์ที่เป็นตาสัญลักษณ์นั้น
รวมถึงเรื่องกิจกรรมที่มีการแสดงดนตรี
รวมถึงเรื่องอะไรอื่นที่มันมีกิจกรรมเพิ่มเติมที่อยู่ในในลานนั้น
เรื่องนี้ผมไล่ตั้งแต่การจัดตั้งก่อน
คือการจัดตั้งลานเบียร์เนี่ยคุณมิ้น ไปขออนุญาตกรมสัมปทานมิตรในการขายสุราสม
กรมสรรพสามิตก็ให้ขายสุรา
แต่ไม่มีสิทธิ์อนุญาตในเรื่องเกี่ยวกับตั้งสถานบริการอะไรต่าง
ทีนี้รูปแบบของลานเบียร์ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมฟังเสียก่อนว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีพื้นที่บริเวณกันชัดเจนว่าตรงนี้มันยี่ห้อนี้
โซนนี้ของสีนี้โซนนี้ของสีนี้
อันนี้ของยี่ห้อนี้ก็พูดง่ายว่าไม่ต้องไปหมินเมย์หรอก

ถามว่าการตลาดเนี่ยในเรื่องของเบียร์เนี่ย

เดิมเนี่ยต้องเล่าให้ท่านผู้ชมก็คงจะทราบดีว่าเบียร์สิงห์เนี่ย
ก็คือของบุญรอดเนี่ยนะของตระกูลพิรมพักดีก็คืออันดับหนึ่ง
ก็ขายมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแหละครับตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดเลย
กว่าก็มีเบียร์เนี่ยเบียร์สิงห์เนี่ยออกมาแล้ว จู ค่ะ
เบียร์ช้างก็โผล่พวดขึ้นมา
เรียกว่าถ้าเกิดไม่เบรกแล้วก็เบียร์ช้างแซงหน้า
ปรากฏว่าพอมาสมัยหนึ่ง
หลังจากนั้นมาเนี่ยเบียสิงก็เริ่มคิด

คิดออกหลังจากเบียร์ช้างนี่
ขยิบยอดขายขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ก็คือเอาเบียรีโอออกมาสู้

ออกเบียร์ลีโอมาเพื่อมา ชนกับเบียร์ช้าง อา

เบียร์สิงซึ่งเป็นเบียร์คลาสสิกดั้งเดิม
ก็ลด market segment ลง
เบียร์ลีโอก็กลายเป็นคู่แข่งกับเบียร์ช้าง

ค่อนข้างที่จะไม่ห่างกันเยอะ
ดังนั้นเมื่อต่อมาเนี่ย
เมื่อต่อมามีการแข่งขันกันสองยี่ห้อนี้นะฮะ
ก็มีการทำการตลาดบี้กันมาโดยตลอดนะฮะ
ผลิตภัณฑ์อื่นไม่ว่าน้ำ

เพราะหัวใจมันคือเหล้าคือเบียร์
ก็ปรากฏว่าต่อมาก็มีการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก็มีการออก

บริษัทต่างเหล่านี้ท่านผู้ชมครับ
ยอดขายไม่ใช่พันสองพันนะฮะเป็นหมื่น ยอดขายต่างๆเนี่ยของบริษัทแอลกอฮอล์นี่

ลานเบียร์ก็คือกิจกรรมอย่างหนึ่ง

ที่จะคือเป็นพูดเป็นอื่นไม่ได้นะพูดเป็นอื่นไม่ได้
เพราะว่าการที่มีดนตรี

เป็นการทำเฉพาะช่วงใดช่วงหนึ่ง

ยกตัวอย่างเช่นท่านมอโต้โชว์อย่างนี้
ทำเป็นเพื่อสนับสนุนการตลาดไหมนะ
ถามว่าลานเบียร์เนี่ยมันไม่ได้เปิดตลอด

เขาอนุญาตให้ไม่เกินประมาณสิบวัน
บางคนก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงนั้นช่วงนี้
แต่มันมาหนักเอาช่วงปลายปี

ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นมาเฉพาะช่วง
เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการตลาด
เป็นการสื่อสารการตลาดที่

มีโปรโมชั่นมีผู้หญิง

ทีนี้เวลาที่มีดนตรีมีคอนเสิร์ตก็ติดโลโก้ไปทั่วแล้วครับ
ช้างก็ติดช้างสิงก็ติดสิงไปนะ
ติดไปติดมาก็เป็นการแข่งขันกัน

ทีนี้ถามว่า

ผิดพรบมาตราสามสิบสองของเครื่องดื่ม

อันนี้คือประเด็นที่เราจะพูดกัน นะทีนี้ไอ้พรบเนี้ย ใช่ค่ะ
เขาคิดเขียนไว้อยู่ชัดเจน
แต่เราก็บิดกันไปบิดกันมาแล้วครับ

มันไม่เข้าข่ายมันไม่ได้เป็นเป็นกิจกรรม
มันไม่ใช่การประชาสัมพันธ์ไม่ใช่การสื่อสาร

ก็มีคนถกเถียงแหละครับเพราะว่า

ไอ้นี่มันไม่ใช่ไม่ใช่กิจกรรมทางการตลาด
เขาเถียงเขาบอกว่าส่วนคนผลิต

บอกนี่ถอยจนจะถอยไม่ไหวแล้วนะ
เวลาแล้วนะเวลาก็ให้ขาย

อายุก็จำกัดสถานที่ก็จำกัด

พูดง่ายว่าแต่เดิมเนี่ยเป็นเจ้าขุนมูลนายแล้ว

สู้ไม่ไหวแล้วปีที่แล้วก็กำไรน้อย
ปีนี้ก็จะเอาซะหน่อยจะฟันซะหน่อยก็มาขัดคอ

ทีนี้ในมาตราสามสิบสองเราก็ต้องพูดก่อนว่าเมื่อมีกฎหมายแล้วเนี่ย

คือกฎหมายเขาบอกว่าถ้าฝ่าฝืนเขาปรับไม่เกินห้าแสน

ทีนี้เขาบอกว่าที่ผมเมื่อกี้พูดนะ
ห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แสดงชื่อหรือเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตรงนี้สำคัญนะอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
ทีนี้อวดอ้างสรรพคุณเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ก็คือคำพูดที่เขียน นุ่ม ลุ่มนุ่มลุ่มลึก
นุ่มคอดื่ม ง่ายอ่าเออ อะไรอย่างเงี้ยเป็นการอวดอ้างสรรพคุณ
แต่ทีนี้มันไม่จบครับเพราะว่าขึ้นโลโก้อย่างเดียว
ไม่ได้อวดอ้างสรรพคุณ ก็ถือว่าเป็นการชักจูง เออ
ให้ผู้อื่นดื่มโดยตรงหรือโดยอ้อม

มีดนตรีนี่ชักจูงไหม
ค่อนข้าง เออมีคอนเสิร์ตมี
นักร้องดังมาอย่างนี้ชักจูงไหม
อากาศเย็นนะช่วงปลายปีชักจูงไหม
หรือว่ามีสาวเชียร์เบียร์แต่งกาย
ชักจูงไหม
กิจกรรมแบบนี้ถือว่าเป็นการสื่อสารการตลาดไหม
เป็นกิจกรรมส่งเสริมการขายไหม
ยังไม่จบฮะเดี๋ยวเราต้องคุยกันนะฮะ
ว่าเรื่องนี้ศรีถนนชัยมันเยอะครับ

คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันอีกครู่นึงก่อนกลับมาต้องดูเรื่องนี้เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนตั้งหน้าตั้งตารอจะไปลานเบียร์อยู่ฟังกันก่อนนะคะ
คุณผู้ชมเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะคะคือเท่ากับว่า โฆษณาไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยไม่มีทางโฆษณา ได้ ครับครับครับ ครับ
จัดกิจกรรมลานเบียร์ก็ดูแล้วเข้าข่ายมีทั้งโลโก้มีทั้ง หญิงสาวสวยมีทั้งวงดนตรีในการเชิญชวน
สรุปแล้วก็คือความต้องการคือให้บริษัทที่ผลิตสุราอะไรพวกนี้เนี่ยอยู่เฉยใช่ไหมคะ
คือหมายถึงว่าไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องไปบอกใครว่าเรามีสินค้าอะไรยังไงใครอยากดื่มให้เขาไปซื้อกินเอาเอง

ประเทศไทยเนี่ยมีผู้ดื่มแอลกอฮอล์เป็นอันดับห้าของโลก
ครับท่านผู้ชมทราบไหมครับขนาดว่าเรามีกฎหมายขนาดว่าเราควบคุมมากมาย
อย่างนี้นะ นี่เราขี้เมาขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อันดับห้าของโลกอันดับหนึ่งคือรัสเซีย

ก็ต้องดื่มวอตก้านะ
อันดับสองคือประเทศเยอรมัน

หลายคนก็เป็นเยอรมันสามคืออังกฤษ
คือสก๊อตแลนด์และ ห้า คือประเทศไทย

แล้วครับเหล้าสก๊อตอังกฤษก็ประเทศหนาว
เยอรมันก็หนาวรัสเซียยิ่งหนาวเข้าไปใหญ่

นี่เราแพ้ญี่ปุ่นอีกเหรอคะ ก็ถามว่าเหมือน
กลับกันในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยคุณมิ้นไม่ได้มีการ

ญี่ปุ่นเกาหลีที่เราเห็นว่าเขาดื่มกันหนักเนี่ย

ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเบียร์แต่อย่างใด
ไม่มีปัญหาเรื่องแอลกอฮอล์อย่างใดไม่มี
ใครขับรถแล้วไปชนใครเพราะเมา

เห็นไหมฮะก็จะสังเกตได้ว่าถ้าเราพูดในมุมของแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีการควบคุมเลยประเทศญี่ปุ่น

โอ้โหมีทั้งเมาทั้งอะไร
คือขนาดว่าเราควบคุมอย่างนี้แล้วนะฮะ

คือเราคิดกลับกันนะทั้งเหตุและผลด้วยใดต่างเนี่ย
ก็งงเหมือนกันว่าเพราะอะไรประเทศไทยถึงขึ้นไปอยู่อันดับ๕
และเพราะอะไรประเทศไทยถึงมีรายได้ของแอลกอฮอล
ขนาดว่าบริษัทช้างเข้าตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยไม่ได้
เข้าตลาดหลักทรัพย์ที่สิงคโปร์นะฮะ
ทุกวันนี้คือช้างเนี่ยไม่ได้อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยนะครับ
เพราะว่ามีการต่อต้านว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
ถึงศิลธรรมถึงอะไรเนี่ยก็ไม่ให้เข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศไทย
ก็ช้างก็หันไปเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่ประเทศสิงคโปร์ นะซึ่งถามว่ารายได้ของช้างและของเบียร์เนี่ย ก็ของช้างและของสิงห์เนี่ยถามดูแล้วครับนอก
จากเรื่องแอลกอฮอล์แล้วยังขยายไปในกิจการอสังหาริมทรัพย์หรือในกิจการอื่นอีกมากมายมหาศาล
ซึ่งถามว่าครอบคลุมควบคุมเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยก็ต้องมีแหละครับ
เพราะว่าบริษัทที่มันผลิตแอลกอฮอล์เนี่ย
ชนะ นะชนะทั้งทั้งทั้งคนที่ดื่มเนี่ยที่ขนาดควบคุมอย่างนี้นะฮะ

และถามว่าไอ้กิจกรรมต่างเหล่านี้ที่เราเถียงกันเนี่ย
มีดีกาครับนะฮะมีดีกาด้วย

ยังไงนี่เป็นความหวังของคนอีกหลายคนในช่วงสิ้นปีเลยนะคะ
กำลังเล็งว่าจะไปลานเบียร์จะไปเข้าดาวตกลงแล้วไปยังไปได้ไหม

ครับเคยมีดีกามาก่อนเรื่องเกี่ยวกับมาตราสามสิบสอง
ซึ่งวางหลักว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แสดงชื่อหรือเครื่องหมายอันเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูง
ทีนี้เข้าในวักที่สองเขียนว่าการโฆษณาประชาสัมพันธ์โดยผู้ผลิตเครื่องดื่มทุกประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกประเภท
กระทำได้เฉพาะการให้ข้อมูลข่าวสารความรู้เชิงสร้างสรรค์แก่สังคม
โดยไม่ปรากฏภาพสินค้าบรรจุพันธุ์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอลนั้น
ทีนี้กฎหมายกำหนดไว้ว่าปรับไม่เกินห้าแสนหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ก็ล่าสุดนะครับปีห้าเจ็ดมีดีกาพนักงานอายการจังหวัดปฐุมธานีเป็นโจทย์
ฟ้องจำเลยในข้อหาผิดมีความผิดต่อพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล
โดยเหตุเกิดขึ้นเมื่อปี ห้าสาม นะฮะที่ร้าน เนื้อย่างเกาหลีนะของจำเลยพบว่ามีการแสดงชื่อและเครื่องหมายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อช้างและลีโออย่างละหนึ่งแผ่น
เครื่องดื่มเครื่องหมายนะครับเครื่องแสดงชื่อเครื่องหมายนี่ก็คงจะเป็นป้ายคงเป็นอินเก็ตอะไรต่างเหล่านี้เขาบอกว่ามีอยู่๑แผ่น
และมีแผ่นป้ายโฆษณารับสมัครผู้เข้าประกวดเซ็กซี่ลีโอเกิลนะฮะ
กล่องที่ใส่กระดาษเช็ดปากที่มีโลโก้ของแอลกอฮอล์ช้างรับอยู่สิ
ว่าจำเลยให้การปฏิเสธสารชั้นต้น
ก็ตัดสินว่ามีความผิด
จำคุกหกเดือนปรับห้าหมื่นบาท

โทษจำคุกให้รอลงอาญาไว้สองปี

ปรากฏว่าสารอุทธรณ์พิพากษากลับยกฟ้องฮะ

ท้ายสุดแล้วสารดีกาเนี่ยพิจารณาว่าอย่างนี้ครับ

เนื่องจากเป็นการรับสมัครบุคคลเข้าประกวด

เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม

ไม่ได้มีเนื้อหาในการอวดอ้างสรรพคุณอา

เมื่อกี้บอกว่ามาตราสามสิบสองว่าต้องไม่ให้อวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูง
เขาบอกว่าสารท่านบอกว่าไม่มีเนื้อหาเป็นการอวดอ้างสรรพคุณหรือชักจูง
ให้ผู้อื่นมาดื่มโดยตรงโดยอ้อมจึงไม่เป็นความผิด
กรณีกล่องกระดาษใส่ที่ชำระกระดาษเช็ดปากนะ
ที่มีเครื่องหมายการค้าของช้างมีรูปประดิษฐ์คล้ายน้ำผู้ขั้นกลาง
ประกอบกับสาโรมันคำว่าช้างใช้กับสินค้านี้
มีการใช้สินค้านี้กับน้ำดื่มและน้ำโซดา
เป็นส่งเสริมการขายสินค้าโดยเจาะจงไปที่น้ำดื่มและโซดา
ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามนิยามของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะ
ตามมาตราสามจึงไม่เป็นความผิด

คือแผ่นป้ายโฆษณาชื่อและเครื่องหมายเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อช้าง
และมีข้อความว่าช้างคลาสสิกเข้มในความคิด
เห็นไหม อันนี้มีสโลแกนแล้วและเครื่องหมายการค้าที่มีข้อความประกอบว่านี่คือคำโฆษณา
ช้างนุ่มลึกกล้าคิดกล้าทำ
อกจากเป็นข้อความที่เพ่งเล็งถึงคุณสมบัติของสินค้าเบียร์และเครื่องดื่มแอลกอฮอล
เป็นการประชาสัมพันธ์อวดอ้างสรรพคุณต่อผู้เห็นเครื่องหมายการค้า
ยังมีลักษณะเป็นการจูงใจให้ผู้อื่นดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เพื่อประโยชน์ทางการค้าการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิด
ก็พิพากษาให้มีความผิดครับแต่ว่าให้รอลงอาญาไว้หนึ่งปี
ให้ปรับเป็นเงินสามหมื่นบาทเนื่องจากจำเลยไม่เคยต้องโทษจำคุกมาก่อน
ผมถึงบอกว่ากรณีของลานเบียร์เนี่ยไอ้ที่ราชประสงค์นี่ระวังให้ดีเถอะครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่มีการอวดอ้างสรรพคุณไม่มีโซโลแกนนุ่มลึกอะไรต่างเหล่านี้
แต่มีดนตรี เมื่อมีดนตรีมีโลโก้ก็เหมือนกับเป็นการชักจูง
ทีนี้ผมก็ไม่ได้มีความหมายว่าโอ้โหนี่คนจะขอกิน ไม่ได้เลยเหรอ

ทีนี้เมื่อมีกฎหมายมาตราสามสิบสองทางคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่ม
ก็บอกว่าท่านนิพนธ์ก็บอกผิดอย่างนี้มันผิดมันเป็นการชักจูง
เพราะมีเครื่องดนตรีมีนักร้องมีวงดนตรีมีดารา
และมีโลโก้ซ้ายขวานะมีเด็กสายสาวเชียร์เบียร์นะ
ไม่ได้มาเสิร์ฟถ้าเสิร์ฟไม่ว่าแต่นี่ยืนเฉยแล้วยิ้มแล้วก็อย่างนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมอย่างนี้ถือว่าเป็นการชักจูง
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกวันนี้
ซึ่งจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าแม้ว่าเรามีกฎหมาย

เราบอกว่าไม่ผิดอย่างนี้มันไม่มีอะไรถอยไม่ไหวแล้ว
ขณะเดียวกันเครื่องบริษัทแอลกอฮอล์ต่างเหล่านี้
ก็มียอดเติบโตยิ่งใหญ่

ประเทศไทยยังเป็นอันดับห้าของโลกในการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลยครับ

หรือเราก็จะคลุมเคลือกันข้ามเกี่ยวขากันไปอย่างนี้เรื่อย
คือจริงๆ จริงๆทางออกเนี่ยผมถามจริงๆเถอะทุกปีทุกปี
ลานเบียร์นี่รายได้เยอะนักไหมคุณมิ้น
คุณคิดว่าลานเบียร์เนี่ยรายได้วันละเท่าไหร่
ไอ้ร้านเบียร์ที่ราชประสงค์เนี่ย
ก็น่าจะเยอะอยู่นะคนก็ไปเยอะอะ
คุณว่าเยอะเท่าไหร่ล่ะสิบล้าน

อย่างนี้ดีไหมผมให้ร้อยล้านเลยเหรอ
ขอให้ร้อยล้านเลยแต่ถามว่าคุณจัดเนี่ย
คุณไม่จัดนี่แล้วคุณบริษัทคุณจะเจ๊งไหม
ผมถามแค่นี้เมื่อบริษัทคุณไม่เจ๊ง
มันก็ไม่ใช่กิจกรรมที่คุณต้องมาจัด
คนอยากจะกินคนอยากจะดื่มเบียร์

เขาอากาศเย็นเขาจะไปนั่งกินร้านอาหาร

เพราะฉะนั้นผู้ผลิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตั้งตัวตีออกมาตอบโต้
เพราะว่าคุณมีส่วนได้ส่วนเสียกับเครื่องดื่ม
ที่คุณมียอดขายเพิ่มขึ้นในบริษัทคุณอยู่

เพราะคุณเป็นคนที่มีส่วนได้เสียกับเรื่องของกำไรขาดทุนอยู่
แต่สังคมไทยนั้นการดื่มเบียร์เนี่ย
หรือการดื่มเป็นวัฒนธรรมในการไปกินในการสังสรรค์
ซึ่งทำได้จนเป็นปกติอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นจะต้องมาทำกิจกรรมร้านเบียร์

ว่าไอ้นี่ไม่ใช่การประชาสัมพันธ์
สังคมไทยมักจะปากว่าตาขยิบแบบนี้โดยตลอดครับ

เอาเป็นว่าคนที่ไปดื่มอยู่แล้วเนี่ย

แต่คนที่มีส่วนไม่ว่าจะเป็นคนจัด

กับเรื่องของไลน์บีในเรื่องของการส่งเสริมการขาย
หรืออาจจะชักชวนจูงใจ
ก็หวั่นนะคะเพราะว่าขาข้างหนึ่งอาจจะก้าวเข้าไปแล้ว
ดูแล้วกันว่าเขาจะเทาให้เรา

แต่ว่าก็ถ้าเขายังเปิดอยู่

คุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วนะคะ